เรื่องหนึ่งที่ฮือฮาทานข้าวหรือยังคะ

น้องชิปปี้สะดุ้งทุกไทม์ไลน์เมื่อเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ

กะหรี่ควรจะเป็นชื่อแกง
เขาด่าใครเออไม่รู้นะคะแต่ว่าก็มีเพจนึง

เขาก็บอกว่ามือที่สามน่าจะเป็นนิโคลีน
ไปเม้นมีเม้นนางงนางงามเพราะอะไรรู้ไหม

แล้วไปเม้นบอกว่ามีคนเห็นไปด้วยกัน

คชัยสี่ก็ไม่รู้จะจริงหรือเปล่านะคะ

ช่วงประมาณสี่ทุ่มที่ผ่านมานะ

น้องก็ออกมาชี้แจงว่าจริงแล้วเธอเนี่ยรู้จักกับชับปุ๋ย

ชับปุ๋ยเนี่ยนะคะเป็นแฟนกับเลน่า
น้องเลน่าเป็นนางงามที่ประกวดเวทีเดียวกับเธอ

เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่ถ้าเธอจะรู้จักกับอองตวนด้วย

ไม่รู้นะคะก็ต้องไปรอต่อไมค์ถามว่าจะเป็นยังไงนะคะ
เป็นกำลังใจให้ทั้งหมดละกันค่ะ